เจ้าของคลิปตั้งใจโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียล

ฉีดเข้าไปในท่อระบายน้ำน้องคิง
ฉีดตอนต้นมันก็ปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ฉีดได้ไปสักพักหนึ่งไฟลุกพลึบเลย
คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
โอ้โห ภาพมันไวนิดนึงนะคะแต่ไฟลุกพลึบจริง
มันเข้าหน้าไหม้ผมไหม้คิ้วไหม้หนวดไหม้เขาเขาหมดเลยนะเจ้าของคลิปบอก

ใช่ นี่เสื้อผ้าก็ไฟไหม้ค่ะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุเลยนะคะ
ร้านไก่ใต้น้ำร้านอาหารชื่อดังที่หาดใหญ่สงขลา
ได้คุยกับผู้ชายในคลิปเลยค่ะ
นายประดิษฐ์มุนีแนมหรือพี่ลูกหมี่อายุห้าสิบสี่ปีเป็นเจ้าของร้าน
แกก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์ตามคลิปเนี่ย
มันเกิดขึ้นห้าทุ่มกว่าคืนวันที่แปดมีนาคม
เจ้าของไอ้เจ้าเครื่องพ่นยุงเครื่องนี้ค่ะ
เขาซื้อมาค่ะซื้อมาเองเลยนะคะประมาณสักสี่ห้าพัน
ก็เอาน้ำยาฆ่ายุงที่ซื้อมาผสมเองด้วย
แต่ก่อนหน้านี้เคยไปอบรมหลักสูตรการพ่นยุงกับทางเทศบาล
ก็คิดว่าเออไปอบรมมาแล้วก็ไม่ยากนี่
ก็น่าจะง่ายก็ทำเองก็ได้
เลยไปหาซื้อเครื่องพ่นยุงหาซื้อน้ำยาอะไรมาผสมเองทำเองหมดเลยนะคะ
คือพี่ลูกหมีเขาก็บอกว่าผมก็ตั้งใจจะลดภาระเจ้าหน้าที่
อยากจะทำเองอยากจะทำเองลดยุงด้วยไม่ให้ชาวบ้านยุงกัดด้วย
แล้วบวกกับเป็นร้านอาหารไงคะบอกว่าอยากอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า
ที่มานั่งกินอาหารจะได้ไม่ต้องโดนยุงกัด
แต่ก็เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ตามในคลิปครับพี่ลูกหมีบอกว่า
ผมคิ้วหนวดเคลาไปหมด
เสื้อผ้าก็ไฟไหม้ก่อนหน้านี้คาวยาว
เนี่ยค่ะไฟลวกที่แขนด้วยฝาท่อมันระเบิดแตกด้วย
โชคดีนะที่ไม่เป็นอะไรหนักไปกว่านี้นะคะ
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นเร็วมากจนไม่ทันตั้งตัว
นี่นี่หนวดเคราไหม้ เสื้อไหม้
ที่เอาคลิปมาลงอยากจะเตือนเป็นอุทาหรณ์
สำหรับใครที่คิดจะทำแบบนี้ค่ะ
ดีแล้วที่โดนตัวเองดีกว่าโดนลูกน้องเพราะผมแป๊บเดียวผมก็รอกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะเออก็ก็ก็ก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับผมอย่าเอาเป็นแบบอย่างนะครับ

นี่พี่ลูกหมีบอกอยากจะเตือนเป็นอุทาหรณ์เป็นบทเรียนค่ะ
เพราะว่าท่อระบายน้ำก็จะมีการทักถมหมักหมมมีแก๊สไข่เน่าใช่ไหมคะ

คือถ้าถ้าใครมีปัญหาเรื่องของยุงลายกวนใจเนี่ย
อันดับแรกเลยแนะนำว่าให้แจ้งเจ้าหน้าที่ก่อน
เผื่อเจ้าหน้าที่มาช่วยดูมาช่วยจัดการให้

บางทีคิดว่าง่ายคิดว่าทำเองได้
แล้วก็หลงลืมไปว่าบางทีมันเสี่ยงบางจุดมันอันตรายอะไรแบบนี้ค่ะ

ต้องระมัดระวังยุงด้วยแต่ว่าการทำแบบนี้ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ที่เชี่ยวชาญนะครับ